เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานค่ะ
เป็นรถทัวร์สองชั้นที่ในรถเนี่ยนะคะก็มีผู้สูงอายุมีคนชรา
คือเดินทางมาจากบุรีรำมาที่เลยทีนี้ขากลับเนี่ยพลิกคว่ำ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพนะคะ
เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นค่ะจุดที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้ง
ลงเขาถนนสายหนองหินภูป่าเปาะที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะคะ
คนเจ็บติดอยู่ในรถก็ร้องขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยเหลือออกมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสี่สิบสามราย
มีผู้เสียชีวิตสี่ศพนะคะแล้วก็เจอคนขับรถทัวร์
คือนายสมเจตซุกแซงอายุสี่สิบสามปีไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ไม่ได้หนีไปไหนด้วยยืนรอตำรวจอยู่
แล้ววันนี้ทีมข่าวของเราคุณนฤทธิบุญนิ่มเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดเลยค่ะ
แล้วก็ไปเจอคนขับรถทัวร์สองชั้นนี่แหละ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่านำผู้สูงอายุจากประโคนชัยที่บุรีรัมย์ สี่สิบเจ็ด คน
มาเที่ยวที่จังหวัดเลยมาที่คุณหมิงเมืองไทยค่ะ
แล้วตอนขากลับเนี่ยมันก็มืดแล้วแสงสว่างตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอ
แล้วตอนทางโค้งที่เป็นทางโค้งลงเขาเนี่ยคนขับพยายามแตะเบรกแล้วนะ
เหยียบเบรกมาเรื่อยแต่ว่าหม้อลมเบรกมันไม่ทำงานก็เลยเบรกไม่อยู่
แล้วพื้นถนนมันมีเนินด้วยค่ะพอรถขึ้นเนินเลยเหินสะบัดไปมา
พยายามประคองรถแล้วแต่ก็ทำไม่ได้รถก็เลยพลิกคว่ำ
คุณผู้ชมดูหน้าจอค่ะปรากฏว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ใช้ความเร็วอยู่ที่ สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตัวคนขับรถเองเนี่ยบอกว่าผมรู้สึกผิดนะที่ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้
มีผู้เสียชีวิตสี่ศพแล้วก็บอกว่าไม่ชินเส้นทาง
บอกด้วยว่าอยากจะบวชให้กับผู้ตายส่วนแฟนของคนขับก็นั่งมาด้วยกันนะคะ
บอกนะบอกว่าแฟนขับรถมายี่สิบกว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
แล้วตอนที่ลงมาจากรถเนี่ยเธอเห็นว่ากู้ภัยนำศพผู้เสียชีวิต
มาวางเรียงกันมันเป็นความรู้สึกที่พูดไม่ออกเลยค่ะ
รายชื่อหน้าจอนี้คือรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพ
เดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งคนขับและแฟนของคนขับค่ะ บอกไม่ถูกครับ จังหวะนั้น จังหวะนั้นบรรยาย
ไม่ถูกพอมาเห็นคนตายปุ๊บ ความรู้สึกเรา รู้ว่า เขาตายเพราะเราครับเสียใจครับ คือสองสามวันเราไปด้วยกันนะ แต่วันนั้นเขามาตายเพราะเรา
บวชให้ผู้เสียชีวิตผม
เห็นศพคนตาย จิตใจมันผมไม่รู้
ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ความเสียใจครับ
คือประคองให้มันอยู่บนถนนน่ะไม่คิดว่ามันจะล้มอะ
ตอนแรกที่พี่คือพี่ไปช่วยช่วยทุกคนออกมาหมดแล้วคือพากันช่วยนั่นแหละ
แล้วทีนี้คือแล้วเราเดินไปหลังรถน่ะ
ไปเห็นตรงนั้นน่ะเห็นที่เขานอนอยู่ตรงนั้นน่ะ

พี่ขอโทษอะ พี่คือเขาก็ไม่ให้พี่กลับไปขอเข้ามาแต่
พี่จันทุลังไปขอเข้ามาไปกราบไปกราบเขานะ
กราบศพเขานะพ่อเขามานะ
ไม่คิดว่าเราคือไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้
มาพาเขาเป็นอย่างนี้นะไม่คิดว่าคือแฟนจะมาพาเขาเป็นแบบนี้นะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้นิมนต์พระสงฆ์เนี่ย
สวดเชิญดวงวิญญาณของผู้ตาย
ส่วนนี่ค่ะเป็นบรรยากาศช่วงบ่าย
ทีนี้มีพี่ชายของนางพันทิพย์สุขแก้ว
นางพันทิพย์นี่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
พี่ชายก็บอกว่าน้องเนี่ยคือนางพันทิพย์เป็นครู
อยู่ที่บุรีรำวันหยุดก็จะจองทริปไปต่างจังหวัดกันนะคะ

ภรรยาของเขาเนี่ยนะคะ
บอกว่าสนิทกับผู้ตาย
แล้วก็ฝันค่ะว่าผู้ตายมาบอก
ว่าจะไปแล้วนะแต่ในฝันก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเหมือนกัน
มารู้ข่าวเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะ นายสุชาติ
เป็นน้องของนางสุเทพฉิมพลีพันธ์เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตเหมือนกัน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติพี่สาวเนี่ย
ชอบเที่ยวอยู่แล้วแล้วเวลาพี่สาวไปเที่ยวจะส่งรูปมาให้ดูตลอดเลย
แต่วันเกิดเหตุน้องชายบอกว่ารู้สึกแปลก
เพราะว่าพี่สาวไม่ได้ส่งรูปมาให้ดู
หลังจากนั้นสองทุ่มเท่านั้นแหละญาติส่งข้อความมา

เขาฝันถึงฝันถึงว่า

เขาไปเที่ยวนะแค่นี้นะฮะ
เขาชอบเที่ยวอยู่แล้วครับช่วงวันหยุดเขาจะชอบเที่ยว

ถ้าคนขับรถ
มีมีจิตวิญญาณที่จะ
ห่วงชีวิตทุกชีวิตบนรถนะ

ก็คือปกติเขาก็จะส่งรูปให้ดูเนอะเวลาไปเที่ยว
แต่ว่าคราวนี้พี่สาวก็ไม่ได้ส่งรูปมาให้ดูเลย
ตกใจ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นพี่สาวแล้วครับ
ที่เสียชีวิตก็ไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวนะ

แถวนี้เป็นโค้งอาถรรพ์นะฮะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ
ใครผ่านแถวนี้ต้องบีบแตรให้กับสารพ่อปู่

เดี๋ยวฟังชาวบ้านดูนะฮะ
รถครูครับผมตายโดดลงสระน้ำครับผม

ผมก็ได้ไปทุบกระจกอะไรออกมา

มีอยู่ข้างบนไงแต่ปู่ปู่สารอะไรอยู่ข้างบน
เขาก็ไม่ได้บีบแกเพราะว่าไอ้สามีเขาเขาไม่ได้บีบแก
ภรรยาเขาก็บอกว่าสังหรณ์ใจว่า
ผัวเขาไม่บีบแจตอนขึ้นก็ไม่บีบแจบอกปู่
ครับมันเป็นความเชื่อครับเชื่อแบบว่ามันมาตั้งแต่โบราณ
มันก็ทุกครั้งต้องเกี่ยวยงเพราะว่าอาคารมาไอ้
ตกสากก็เกี่ยวยงเหมือนกันครับผม
ตำรวจก็แจ้งข้อหาคนขับนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็มีการให้ผู้ประกอบการรถทัวร์เนี่ย
ต้องรับผิดชอบเรื่องของค่าเสียหายทั้งหมดด้วย

ตรวจเรื่องของปริมาณแอลกอฮอลของคนขับแล้วด้วย

คือเงินกับชีวิตที่สูญเสียไปมันมันแทนค่ากันไม่ได้หรอกนะครับ